กันที่กู้ภัยใจพระพี่บินบรรลือฤทธิ์ของเราบ้างดีกว่านะคะ
วันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะไปก๊อกก๊อกก๊อก
เคาะตามประตูบ้านแจกเงินอีกแล้วนะคะ

ก็นำทีมอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูลุย
แจกเงินห้าร้อยบาทในชุมชนแออัดใจกลางเมืองแถววัดปฐุมวนารามนะคะ
ระหว่างสยามภารกรแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
ซึ่งมีประชาชนอยู่กว่าหกร้อยหลังคาเรือน
กระจุกตัวกว่าพันคนค่ะ
โดยระหว่างทางเนี่ยก็มีคนใจบุญนะ
นำเงินสดมามอบสมทบกับพี่บิน
แถมยังมีข้าวสารอาหารแห้งมาแจกด้วยนะคะ
นี้พี่บินยืนยันว่าจะแจกเงินต่อและย้ำว่าเงินสิบล้านบาท
เนี่ยมาจากงานพรีเซนเตอร์ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังหรือ

ค่ะ ผมไม่ได้เกณฑ์คนออกมามามาให้มันวุ่นวาย ผมจะใช้ เดินตามห้อง ตามบ้านแล้วมอบเงินเขาไม่ต้องออกมาผมก็เลยเอาเงินทั้งสิบ สิบกว่าล้านเนี่ยที่ได้
โฆษณามาเนี่ยมอบให้น้องประชาชนเป็นเงินส่วนถือว่าเป็นเงินส่วนตัวผมผมทำงานผมเป็นพรีเซนเตอร์ผมก็เอาเงินนี้ให้กับพี่น้องประชาชนแต่ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย เป็นของพี่
ของทางมูลที่ร่วมกระตันยูเป็นคนไปมอบให้ผมมอบเงินห้าร้อยทางมูลที่ได้ให้ คูปองหนึ่งใบ ก็เอาคูปองเนี่ยไปรับข้าวสารอาหารแห้ง เขามีการจัดเป็นระบบระเบียบนะ
คือพี่บินเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ย

เงินที่เขานำมาให้เนี่ยคือเงินจากการเป็นพรีเซนเตอร์
คุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้พี่บินเขาเคยช่วยน้ำท่วม
ใช่ แล้วพอมีคนเห็นเขาก็เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ อ๋อนะคะ ก็เงินตรงนั้นแหละค่ะ ก็มาช่วยเหลือประชาชนก็ยังเดินหน้าช่วยกันต่อไป